ผู้ชายคนหนึ่งเอาพระปลอมมาจะไปปล่อยที่ร้านเขาแต่ร้านเขาก็รู้ล่ะนะฮะ
มืออาชีพขนาดนี้เขาก็รู้ว่าปลอมนะฮะ
จากนั้นคนที่จะเอามาปล่อยก็ตีหน้าเศร้าเล่าความทุกข์
บอกโควิดสิบเก้าโดนอย่างนั้นโดนอย่างนี้นะฮะ
ที่ร้านเขาก็ใจดีไม่มีตังค์กินข้าวใช่ไหมให้ไปสองร้อย
ให้ไปสองร้อยนะโอ้โหไหว้สวยเลยไหว้ซะรอบเลยไหว้รอบเลยนะครับ
แล้วก่อนไปเอาอะไรไปด้วยรู้ไหมหมวกกันน็อกใบเกือบสามหมื่นอะ
เนี่ยครับคุณผู้ชมครับดูนี่ครับโค้งสวย
ขอบคุณมากครับขอบคุณที่ช่วยเมตตาผมนะครับ
เพราะว่าผมเจอโควิดสิบเก้าไปว่าอีกทีครับว่าอีกทีครับนะฮะ
จากนั้นไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่านี่แหละครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่
ร้านพระเครื่องที่ตลาดคำเที่ยงอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
ภาพจากกล้องวงจรปิดเห็นนะครับผู้ชายคนนี้เนี่ย
ไหว้รอบไปแล้วไปแล้ว หมวกกันน็อกฮะ เฮ้ย เดี๋ยวนะใบเท่าไหร่
เขาบอกว่ามันยี่ห้อโชเอะคือผมก็ไม่ใช่สายมอเตอร์ไซค์พี่ต้น
ดังผมก็ไม่ใช่สายมอเตอร์ไซค์แต่ว่าทราบดียี่ห้อนี้ดัง
คือคือเห็นไอ้ตัวยี่ห้อเนี่ยแต่ไม่รู้ราคา
เห็นเยอะเลยเขาบอกสองหมื่นห้าใบนี้ ครับผม สองหมื่นห้าขึ้นไป
อันนี้รุ่น เอ็กซ์ สิบสี่ ที่เขาหยิบเนี่ยฮะ เอ็กซ์ สิบสี่
ถ้าใครมีความรู้เรื่องของหมวกมอเตอร์ไซค์นะฮะส่งข้อความมาบอกผมพี่ต้น
บอกปุ้ยหน่อยนะเป็นหมวกกันน็อกที่บิ๊กไบท์เขาขี่กัน
เพราะว่าใช้ความเร็วแล้วก็นิยมกันรุ่นหนึ่งเลยล่ะ
ลดแรงกระแทกได้ดีน้ำหนักเบาที่สำคัญคือมันนี่ฮะนี่ฮะ
นี่ฮะยี่ห้อนี้หลายคนคงเห็นแหละอ๋อมันอ่านว่าโชเอะนะ
เออผมเพิ่งรู้เหมือนกันนะครับนี่แหละมันแอโลไดนามิกนะ
มันลู่ลมอะ อ่านี่ฮะคนเขาถึงชอบกันนะครับ เออใช่
และที่สำคัญยี่ห้อนี้เนี่ยนักบิดระดับโลกเขาใช้ในการแข่งขันจักรยานยนต์ระดับโลกด้วย
แต่หัวขโมยไม่รู้หรอกว่ามันแพงเอาไปขายต่อเท่าไหร่รู้ไหมครับ
เท่าไหร่ฮะ เท่าไหร่รู้ไหมครับ สามร้อยบาทครับ
ไม่ให้เกียรติชูเอะเลย เออเนี่ยเจ้าของรู้เจ้าของตัวจริงคือ
คุณก้อยบารมีอายุสามสิบสี่ปีเขาตามหาหมวกกันน็อกกลับคืนมาได้ฟังพี่เขาเล่าก่อน

แจ้งพักพวกกันที่ขับบิ๊กไบค์ด้วยกันว่าถ้าใครเห็นหมวกกันน็อกใบเนี้ยไปขายเสนอขายอะให้
ให้รับซื้อไว้หน่อยแล้วขอบัตรประชาชนได้หน่อย
แล้วก็ตามคาดคือเขาไม่รู้จริง

เขาไปขายไว้กับเนี่ยพลเมืองดีคนนี้สามร้อยบาท โอ้โห สาม
บาทพลเมืองดีเลยโอ้โหไม่ใช่ละ
โชเอะคุณมาขายสามร้อยแสดงว่าไม่ใช่ของคุณละ
ครับมันก็เลยเขาก็เลยอ่าโอเค
ให้แบบไวเพื่อไม่ให้เขาตั้งตัว
อันนี้ส่วนหัวขโมยนะฮะคุณก้อยเนี่ย
คุณก้อยคือพี่เจ้าของคนนี้นะครับ
เขาบอกว่าเขามีทั้งรูปในบัตรประจำตัวประชาชน

หลังจากนี้จะคุยกับตำรวจนะฮะ
แล้วก็หาลือดูว่าจะเอาเรื่องหรือเปล่า
คือโอ้โหใจดีอะใจดีมากเลยพี่ก้อยเนี่ย
คือยังเมตตาไม่อยากจะทำให้เสียอนาคต
แต่ก็ไม่อยากให้ทำแบบนี้กับคนอื่นอีก
อยากจะเรียกเข้ามาพูดคุยนะฮะตักเตือน

ฉะนั้นจะให้เจ้าของเนี่ยดำเนินคดี
เอา พระปลอมมาปล่อยถามว่าเอาเท่าไหร่แสนหนึ่งโอ้โห
ที่ให้สามร้อย สามร้อยที่ค่าพระค่ากรอบ
ให้แล้วนะสามร้อยแล้วยังมาขโมยหมวกโชเอะของพี่เขาอีกต่างหาก
ค่ะ สองหมื่นห้า เอาไปขายสามร้อย ครับ พี่ นะฮะอย่างนี้ต้องสั่งสอน นะฮะ